ท่านผู้ชมครับเหตุแห่งความหึงหวงทำร้ายกันจนเสียชีวิตอีกแล้ว
แล้วก็เป็นฝ่ายหญิงสาวที่เสียชีวิตอีกแล้วนะครับ
ผู้หญิงที่เสียชีวิตคนนี้เนี่ยอายุเพิ่งสิบแปดปีเท่านั้นนะครับ
แล้วเธอก็รักแฟนหนุ่มของเธอมากนะครับ
แต่ว่าแฟนนุ่มเนี่ยหึงหวงแล้วมีอาการทางจิตประสาท
เคยมีประวัติเข้ารับการรักษามาก่อนล่าสุดแทงเขาเสียชีวิต
ทั้งทั้งที่เขาเนี่ยอุตส่าห์มาหาซื้อก๋วยเตี๋ยวมาฝาก
จะมากินด้วยกันสุดท้ายถูกถามว่ามีคนอื่นหรือเปล่า
แล้วแทงเขาเลยโอ้โหนี่ครับญาติญาติของน้องที่เสียชีวิตบอกว่า
ไม่ใช่ครั้งแรกนะฮะถูกทำร้ายมาตลอดนะครับ
หญิงสาวผู้เสียชีวิตชื่อน้องครีมนะครับน้องครีมอายุสิบแปดปี
ถูกในนัทที่เป็นแฟนนุ่มวัยยี่สิบสองปี
แทงเข้าที่ใต้ราวนมข้างซ้ายหนึ่งแผลจนเสียชีวิตนะครับ
ที่เกิดเหตุอยู่ในบ้านในพื้นที่หมู่สองตำบลคลองหอยโข่ง
อำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาเป็นบ้านของในนัท
นี่รอยแผลที่น้องถูกทำร้ายนะครับในนัดหลังเกิดเหตุ
แทงน้องครีมแล้วเนี่ยไม่ได้หลบหนีนะ พาน้องครีม
ไปส่งโรงพยาบาลคลองหอยโข่งแต่ว่าไม่ทันครับเสียชีวิต
ตำรวจสพคลองหอยโข่งได้รับแจ้ง
จากโรงพยาบาลนะครับว่ามีหญิงสาวถูกแทงเสียชีวิตก็ไปตรวจสอบ
พบว่าบาดแผลถูกแทงถูกแทงด้วยมีดพับ
ใต้ราวนมซ้ายหนึ่งแผลมีดพับยาวประมาณสิบห้าเซนติเมตร
เป็นมีดที่เอาไว้แขวนรวมกับพวงกุญแจ
แต่ว่ามันเข้าจุดสำคัญพอดีน้องก็เลยเสียชีวิตนะครับ
ในนัทยอมรับว่าเป็นคนก่อเหตุทำไปเพราะบันดาลโทษะ
หึงหวงกลัวว่าแฟนสาวจะมีคนอื่น
แต่ว่ายาดของผู้ตายบอกว่าในนัทเนี่ยเขามีอาการป่วยทางจิต
เคยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลมาแล้วครั้งหนึ่ง
แล้วกำลังจะพาไปส่งโรงพยาบาลอีกครั้งยี่สิบกรกฎาคม
ซึ่งถัดจากวันเกิดเหตุเพียงแค่หนึ่งวัน
นี่ครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดสิบเก้ากรกฎาคม

ครีมนั่งรถสองแถวจากบ้านที่อำเภอสะดาวเพื่อจะไปหา
แฟนนุ่มที่อำเภอคลองหอยโข่งซื้อก๋วยเตี๋ยวไปด้วยสองถุง
จะเอาไปกินด้วยกัน พอลงรถสองแถวในนัท
ขี่จักรยานยนต์มารับแล้วก็พาไปที่บ้าน
พอไปถึงบ้านปรากฏว่าในนัทถามเลยว่า
ครีมเนี่ยมีคนอื่นหรือเปล่าปันใจให้คนอื่นหรือเปล่า
แล้วก็ใช้มีดแทงเขาหนึ่งครั้งเลยนะฮะทีนี้พอได้สติ
รีบพาน้องครีมซ้อนรถจักรยานยนต์นะ
และให้แม่ตัวเองเนี่ยนั่งไปด้วยนะเพื่อจะประกบไป
ไม่ให้ตกลงมาพาไปส่งโรงพยาบาลคลองหอยโข่ง
แต่ว่าไม่ทันแล้วฮะน้องเสียชีวิต ค่ะ วันนี้ทีมข่าวก็
ไปคุยกับแม่ของน้องครีมนะคะคุณแม่พรรัตน์เบี้ยขาวอายุสี่สิบ
ไปที่ที่พักสงฆ์สวนธรรมบ้านยางเกาะ
ที่อำเภอสะดาวเป็นสถานที่บำเพ็ญกุศลศพของน้องครีมค่ะ
แม่นั่งร้องไห้ตลอดเวลาอยู่ที่หน้าโรงศพค่ะคุณผู้ชม
คือแม่ทำใจไม่ได้ แม่เล่าทั้งน้ำตาเลยนะว่า
จัดการวันเกิดให้น้องครีมเมื่อสิบสี่กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ
เป็นปีแรกที่จัดงานกันที่บ้าน น้องครีมยังสัญญากับแม่เลยว่า
เดี๋ยวจะตั้งใจเรียนนะแล้วก็รักแฟนนุ่มคนนี้มากนะ
ซื้อบ็อกเซอร์ซื้อหมวกเอาไปให้
ตั้งใจจะเอาไปให้ซื้อเตรียมไว้แล้วแต่กลายเป็นเกิดเรื่องแบบนี้ซะก่อน
แฟนมันบอกว่าให้ไปที่นู่น

ไม่ไปไอ้เนรมันไม่ยอมไปหา
ผู้ชายมันขู่อะไรอย่างเงี้ยนะว่าเพื่อนเขาก็บอกว่าเออขู่น้องครีมว่าถ้า
ถ้ามึงเลิกกับกูมึงต้องตายอะไรแบบนี้
แม่บอกว่าหลังจากลูกออกจากบ้านไปนะคะ
บอกน้องครีมเกิดอุบัติเหตุถูกรถชน
ให้รีบไปโรงพยาบาลแม่บอกตกใจมาก
รีบเก็บร้านจะไปหาลูกยังไม่ทันได้ออกจากบ้าน
แม่ของในนัทโทรไปบอกว่าน้องครีมตายแล้ว
พี่สาวของน้องครีมค่ะบอกว่าก็พอจะรู้เรื่องอยู่เหมือนกัน
ว่าน้องสาวเนี่ยมีปัญหากับแฟนนุ่มค่ะ
มันไม่ได้ถึงขั้นหนักกับเหมือนรอบนี้แต่แค่ว่ามี มีตบตีบ้างอะไรบ้างค่ะที่ผ่านมาแต่ว่าเหมือนทำร้ายมาตลอดนั่นแหละ
มันมันเคยบอกนะว่าคือ

มาเกิดเหตุซะก่อนนี่เลย เพราะอะไรครับถึงเขาได้ยอมมาตลอดเนี่ย ไอ้ตรงนั้นก็ไม่ไม่รู้นะคือมัน
ไม่รู้เขารักอะไรเขามารักของเขาเนอะไม่รู้เลยว่าคือเรา

พ่อบอกว่ารับไม่ได้เลยค่ะเห็นศพลูกถูกแทงพ่อรับไม่ได้
พ่อบอกพ่อเป็นคนเอามือปิดตาลูกสาวด้วยตัวเองนะคะ
แล้วหลังเกิดเรื่องเนี่ยทั้งพ่อแม่ฝ่ายชายไม่ติดต่อมาเลย
ไม่มาร่วมงานศพไม่มาแสดงความรับผิดชอบอะไรเลย ครับ
วันเกิดเหตุญาติของฝ่ายชายก็น่าจะรู้เรื่องดีที่สุด
น่าจะช่วยเหลือลูกสาวพ่อตอนนี้พ่อบอกคาใจมาก
เชื่อว่าลูกถูกซ้อมก่อนโดนแทงด้วยซ้ำนะคะ
เพราะว่าพ่อสังเกตเห็นเหมือนกับมีรอยเขียวช้ำที่คอแล้วก็ที่หลังของลูกสาวอะค่ะ
ติดใจว่าทำไมตอนแรกบอกว่าลูกพ่อเนี่ยประสบอุบัติเหตุ
ตอนนี้ก็เลยคุยกันว่าถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมนะเดี๋ยวจะเคลื่อนศพของลูกสาวเนี่ยไปสภ.คลองหอยโข่งเลย
จะยังไม่เผาศพนะคือกำหนดเผาเดิมคือยี่สิบสามกรกฎาคมนะคะ
คือพ่อบอกว่ากลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม อืม
เราก็ไปตามทางฝั่งของบ้านของในนัทนะครับ
ที่บ้านวันนี้พบว่าล็อกกุญแจนะครับกุญแจล็อกเลยครับท่านผู้ชมครับไม่มีใครอยู่บ้านนะครับ
ก็โทรหาแม่ในนัทนะแต่แม่บอกแม่ยังไม่สะดวกจะให้ข้อมูลอะไร
ให้สามีพูดแทนแต่ก็บอกสั้นว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ตอนเกิดเหตุทั้งคู่อยู่ในบ้านกันแค่สองคนส่วนแม่เนี่ยอยู่หน้าบ้าน
เรียกอีกทีก็คือให้แม่เนี่ยช่วยประกบซ้อนท้ายพาแฟนสาวไปส่งโรงพยาบาล
ส่วนความคืบหน้าทางคดีเมื่อช่วงสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้
สพคลองหอยโข่งคุมตัวในนัท ส่งฝากขังเรือนจำจังหวัดสงขลานะครับ
นี่ครับในนัท ในนัทเนี่ยไม่ตอบคำถามอะไรทั้งสิ้นครับช่วงนี้เงียบอย่างเดียว
ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานี่นะครับ คดีที่เกิดขึ้นโหดเยี่ยมเหลือเกิน